ก็คือว่าผู้ชายที่เราพามาเนี่ยคือใครก็ได้โดยที่แม่ปิดตา

ตัดสัมผัสทางสายตาแต่สัมผัสที่เหลือแม่อยากสัมผัสอะไรแม่ทำได้เลย
บอกได้เลย รูปรสกลิ่นเสียง
เอามาจริงๆเลยดีกว่าอย่า ถ้า พร้อมแล้วเอามา เอามา

จะบอกว่าถ้าทายถูก คุณแม่มีสิทธิ์จะทำอะไรกับเขาก็ได้

น่ะ ถ้าแม่เปิดตามมาแล้วแม่ทายถูกแล้วแม่ไม่อยากได้อะ

ดูเอา เองไม่ใช่

มัน taste ดีด้วยนะ โอ้ย taste ดี

เอ อ อ่า เออแต่ เดี๋ยว หนูมาก่อน มีเสียงให้ฟัง

เฮ้ยอย่า พูดเลย อย่ามา

เอาอย่างนี้พี่ออฟถ้าให้พูดได้สามคำคุณจะใบ้คำว่า

ถ้าแค่เสียงเมื่อกี้เนี้ยแม่พอจะทายได้ไหมว่าใคร มันหล่
มันทำเสียงอาแอมันโคตรหลอกเลยอะ

ไม่ใช่นีโน่ที่ฉันชอบ
ไม่ใช่กล้องสหรัฐที่ฉันชอบ

นั่งนึกอยู่ว่ามันมีหนวดนิดนิดนึง

ก่อนเอาแค่รูปนะ อย่าไปทำ อะไรเขาเนาะ ไหนอะอย่าไป

แค่นี้อะ มันเล่นเวทไว้ เฮ้ย ปล่อยมือ นี่ไงเราเราไม่รักษาสัญญาเรา ไม่ใช่ออฟไม่ใช่ออฟ ไม่ใช่ออฟไม่ใช่ออฟ
อัธร๗๑แม่ต้องตอบนะอร่อยเย็นต้องตอบแล้ว
วัดเหรอ ใครอีกใครอีก ใครอีกใคร
เลยผู้ชายแบบมากเลย โอ๊ยตาย

กูได้จับแล้วจับเลยจับเลยจับเลยจับเลยจับเลยมานี่จับเลย จับเลยจับเลยจับเลย อะไร ไม่ได้

ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับต้อนรับนะคะพี่ก๊อฟอนุวัฒน์ค่ะ

ไม่รู้มีความรู้สึกในใจว่าแบบ ช่วงหลังๆอะค่อนข้างจะสนิทกัน

เห็นบอกว่าก๊อฟคือผู้ชายที่แม่เนี่ยเอ็นดูมากเลย ไม่สิเออยัง
คือ คือคือ ชอบผู้ชายกตัญญูมันโคตร กตัญญู ทำไมอะทำไมอะออฟก็กตัญญูนะแม่
อย่างกัน โอเค กำลังอยู่กับบุพการีเนี่ย
คือถ้าเราเรารู้รู้ชีวิตของเขาอะ

คนแบบนี้มันมีอยู่ในพศนี้ด้วยเหรอ จัดจานยานวิภา